นักข่าวของเราค่ะเดินทางไปที่บ้านของหมอแชมป์นะคะ
พันธาเอกคุณากรจริยศบรรยากาศคือประตูปิดเงียบแบบนี้
แต่คุณผู้ชมเห็นแมวไหมคะแมวสามตัวนี้อยู่บนบ้านอยู่บนชั้นสอง
เพื่อนบ้านของหมอแชมป์มาเรียกแมวค่ะแล้วก็บอกว่าพ่อเข้าไปดีแล้วนะ

คุณจ๋านักข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะชื่อว่านางนกค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเหตุได้แต่เฝ้าภาวนาขอให้หมอแชมป์กลับมาอย่างปลอดภัย
มารู้ข่าวว่าเจอร่างของหมอแชมป์รู้สึกเสียใจนะคะเพราะว่ารักหมอแชมป์เหมือนลูกหลานเลย
ก่อนที่หมอแชมป์จะไปขึ้นเรือแวะมากินข้าวและซื้อขนมปังไปห้าห่อ
ก็แปลกใจว่าทำไมหมอแชมป์ซื้อไปเยอะจัง
หมอแชมป์บอกว่าต้องลงเรือหลายวันบอกไม่ได้ว่าจะกลับวันไหน
คำพูดของหมอแชมป์เหมือนเป็นลางบอกเหตุอยู่เหมือนกันค่ะ
ปกติแล้วหมอแชมป์จะอยู่บ้านพักที่นี่คนเดียวเลี้ยงแมวเอาไว้สามตัว
หลังเกิดเหตุก็สังเกตเห็นว่าแมวซึมเหมือนรอเจ้าของกลับบ้าน
ก็ได้แต่ช่วยหาอาหารไปให้แมวกิน
ก็รอญาติของหมอแชมป์มารับแมวเหล่านี้ไปเลี้ยงดูต่อค่ะ เป็นคนดีนิสัยดีไม่มีอะไร
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่านั้น ภูมิใจลูกใช่ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นสวรรค์ลูก ก็ ไม่รู้จะพูดไง มันมันตั้น ในใจไปหมดแล้วอะไม่เชื่อ ภูมิใจแทนเขาไหมคะ
ขนาดโทรมาบอกป้าก็ยังไม่เชื่อไง
นี่จรมันมามันก็เปิดให้ดูไงบอกนี่ไงแม่เชื่อยัง

แต่เขาเอามาแม่ก็ไปกับผมที่วัดไปด้วยกันเนี่ย
โพสต์ภาพคู่หมอแชมป์และบอกว่าปฏิหารไม่มีจริง
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีจงภูมิใจกับสิ่งที่ทำ
ไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนเชื่อว่าทำดีที่สุดแล้ว
เชื่อว่าเก่งที่สุดแล้ว รู้ว่าสู้
รู้ว่าอดทนจนนาทีสุดท้ายแต่ผลก็ออกมาแล้วว่า
ปฏิหารไม่มีอยู่จริง ไม่ต้องห่วงแม่กับพ่อนะ
ไม่ต้องห่วงแมวไม่ต้องห่วงอะไรเลย
มองลงมาแค่นั้นพอมองดูว่าทุกคนเขารัก
และเป็นห่วงมากแค่ไหนเก้าปีที่ผ่านมาเรื่องราวเยอะมากจริงๆ
ทุกอย่างยังอยู่ในความทรงจำหลับให้สบายนะ
ขออโหสิกรรมทุกอย่าง หมอแชมป์เรือหลวงสุโขทัย
ยังเหลือกำลังพลอีกห้านายนะครับที่ยังต้องค้นหากันต่อนะครับ ใช่ค่ะ